พอน้ำมันไหลลงมาตกลงมามันก็ไปตามเกาะแก่ง
ดังนั้นร่องแก่งก็ได้อยู่นะ

ดังนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูร่องแก่งที่แก่งห่วงยางนะฮะ
ที่คลองชวางจังหวัดสุราธานีนะครับ
ประชาชนนักท่องเที่ยวแห่มาร่องแก่งที่นี่เยอะมาก
แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการด้วยคุณ
นี่เขาเอาห่วงยางมาเลยไหมมาเตรียมให้นักท่องเที่ยว
ได้เช่าได้หยิบได้ยืมกันนะครับ
นักท่องเที่ยวก็ตื่นเต้นดูสิคุณน่าตื่นเต้นนะ
ลักษณะคล้ายๆวังเวียงของประเทศลาวนะคะ
นี่ห่วงไข้ห่วงมันนะครับ

เออคือเราไม่มีห่วงไงไม่ต้องห่วงใคร
ไม่ใช่ห่วงยาง
เอาเอาเข้าป่าดงไปแล้วนะฮะ

ท่องเที่ยวจำนวนมากเขาตื่นเต้นนะคุณ

รวมตัวกันที่สะพานกั้นน้ำภายในคลองชวาง
บ้านวังศิลาดิเรกสารตำบลเพิ่มภูมิทรัพย์
อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราธานีบอกละเอียดแบบนี้
เผื่อคุณผู้ชมจะได้รู้พิกัดแล้วก็ไปกันนะครับ
เขาบอกมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเนื่องจากฝนตกลงมาอย่างหนัก
ในช่วงต้นฤดูฝนทำให้น้ำไหลเชี่ยว
และก็เหมาะแก่กิจกรรมล่องแก่งห่วงยาง
เลยทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่ทยอยมา

เพื่อพักผ่อนกับธรรมชาติและรับประทานอาหารในแหล่งท่องเที่ยว
กับชุมชนและครอบครัวนั่นเองนะครับ
น่าสนุกมากแต่ว่าเขามีการเอาเชือกนะคะมาสารเป็นที่รอง รองนั่งไว้ด้วยนะคะ ที่รองนั่ง

แต่ที่นี่เขาก็มีวิธีการในการดูแลป้องกันความปลอดภัยด้วย
แล้วก็มีเสื้อชูชีพสำคัญมาก

น้ำจะไหลเคลื่อนตัวดี
ทำให้นักท่องเที่ยวได้ล่องแก่งตามกระแสน้ำที่ไหลในลำคลอง

ถือเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวเขาชอบเหลือเกินในช่วงนี้นะครับ

ให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดีในช่วงฤดูฝนต้นแบบนี้ด้วยครับ
สำคัญตรงนี้แหละนะคะสร้างรายได้ให้กับชุมชน
เพราะว่าเขาจะมาเป็นช่วงไม่ได้ได้ทั้งปีนะเป็นโอกาส